คุณผู้ชมฮะไปดูอุบัติเหตุระทึกกันหน่อยนะครับ
ใช่ค่ะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกับรถสิบล้อที่บรรทุกของเก่ามาไง
พอขับมาแล้วไปชนกับรถยนต์
คุณผู้ชมจังหวะที่ชนโครม
หลังจากนั้นมันบึ้มระเบิดขึ้นมาแล้วไฟลุกท่วมแบบนี้เลยค่ะ

ไฟลุกท่วมแบบนี้ควันดำดำเลยนะคะแล้วรถสิบล้อคันที่ชนเนี่ยก็จอดอยู่ข้างข้าง
เมื่อกี้ที่คุณผู้ชมเห็นจุดตรงนี้ค่ะเป็นถนนสายสามสองสี่ห้าปลวกแดงหนองใหญ่นะคะ
ก็รถรถยนต์เนี่ยเขาขับมาแล้วพอมาเจอกับรถบรรทุกสิบล้อที่บรรทุกของเก่าขับมาทางอำเภอหนองใหญ่เนี่ยนะ
พอมาถึงตรงบ้านเฉลิมลาบตรงนี้เนี่ย
จังหวะอยู่ที่ปลวกแดงระยองนะคะ
พุ่งชนประสานงาแบบจัง
ถามว่าเฮ้ยแล้วเกิดเหตุการณ์แบบนี้

รถบรรทุกสิบล้อหน่อยนายสมบัตินายสมบัติอายุห้าสิบห้าปีก็เล่าให้ฟังว่าผมเนี่ยวิ่งรถสวนทางมาจากปลวกแดงนะแล้วผมเห็นอะผมเห็นว่ารถคันนั้นเขาวิ่งสวนมา
แต่สิ่งที่ผมเห็นคือรถเขาส่ายไปส่ายมาผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าฝั่งคนขับรถยนต์น่ะเขาหลับในหรือว่าเขาเมาอะไรมาหรือเปล่าทีนี้พอวิ่งมาเสร็จแล้วปั๊บก็เลยมาชนประสานงากับรถของผมเสียงระเบิดมันก็ดังแล้ว ไฟก็ลุกท่วมแบบนี้เลย ตัวรถสิบล้อเขาบอกว่าผมรีบถอยรถออกมาเลยเพราะผมก็กลัวไงเกิดว่าไฟมันติดมันลุกอืม ครับ ไหม้เนี่ยเดี๋ยวรถก็จะโดนไปด้วยใช่ไหมหลังจากนั้นเขาก็ไม่ได้อยู่เฉยๆนะคุณผู้ชมเอาถังดับเพลิงเนี่ยไปดับ
รถยนต์แต่ดับไม่ได้หรอกค่ะเพราะว่าไฟมันลุกไหม้ทั้งคันเบื้องต้นเนี่ยอันนี้ยังไม่รู้นะว่าเป็นรถยนต์ทะเบียนอะไรเพราะว่ามันเป็นซากดำหมดเลยค่ะคุณผู้ชม
แล้วคนขับเป็นชายรูปร่างทวมติดอยู่ที่เบาะคนขับค่ะ
ซึ่งเดี๋ยวตำรวจจะสอบสาเหตุการเกิดเหตุครั้งนี้
ต้องไปไล่ดูว่าตรงนั้นมีภาพจากกล้องวงจรปิดด้วยหรือเปล่านะคะ